นนทบุรีวัยรุ่นสองกลุ่มเขาขี่มอเตอร์ไซค์ยกพวกไล่ยิงกันขว้างระเบิดใส่กันครับค่ะ
ตำรวจรับแจ้งเนี่ยก็ต้องออกไปตามล่าตัวนะครับ มีคนขี่หนีนาทีระทึกเกิดขึ้นแบบนี้ครับ

ตำรวจไล่ล่าตัวกลุ่มวัยรุ่นที่เขาตีกันยิงกันคว่างระเบิดใส่กันนะครับ

ช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมามีวัยรุ่นสองกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ยกพวกไล่ยิงกัน

พิกัดจุดเกิดเหตุแถวปากทางเข้าวัดป่าเรไรครับ
ซอยบางศรีเมือง ยี่สิบสี่ ที่อำเภอเมืองนนทบุรีครับ
ตำรวจสภบางศรีเมืองเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
สามารถจับกลุ่มกลุ่มคนที่กำลังขี่รถวิ่งหนีได้นะครับ
และพบปลอกกระสุนปืน เก้า มม และขนาดจุดสองสองรวม สิบหก ปลอกครับ
รวมทั้งเศษพลาสติกจากระเบิดปิงปอง
ที่เกิดเหตุนั้นมีคนเจ็บเป็นเยาวชนอายุประมาณ สิบสามถึงสิบแปด ปี

แยกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ

จะไปสอบปากคำคนเจ็บที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ระหว่างนั้นมีวัยรุ่นสองคนต้องสงสัยว่าน่าจะร่วมก่อเหตุด้วย
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาที่โรงพยาบาลพอดีเลยครับ
เป็นจังหวะที่ตำรวจเห็นก็เลยขี่รถไล่ตาม
พอทั้งสองคนเห็นตำรวจว่ากำลังตามล่าเขาอยู่
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์บิดหนีสุดชีวิต
หนีไปที่ถนนรัฐนาธิเบสขาออกต่อเนื่องกาญจนาพิเศษมุ่งหน้าบางบัวทองครับ
แล้วก็หลบหนีต่อเข้าไปยังถนนทางหลวงสายสามสี่
เข้าสู่เขตจังหวัดปฐุมธานีแล้ววนย้อนกลับมาในพื้นที่ปักเกร็ด
ก่อนที่จะเกิดภาพเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นนาทีระทึกตำรวจไล่ตามนั่นเองนะฮะค่ะ
ส่วนหน้าจอที่เห็นด้านซ้ายนั่นคือวงจรปิดนาทีที่ผู้ก่อเหตุขี่รถมาแล้วมีการวิ่งไล่กวดกัน
จะมีมอเตอร์ไซค์อยู่ก่อนหน้านั้นบางกลุ่มด้วย มีแสงวับวาบเกิดขึ้นอยู่ต่อเนื่องนะฮะ

ยิงปืนใส่กันหรือไม่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม
สุดท้ายครับหลังจากที่ตำรวจตามไล่ล่าก็สามารถตามจนทันครับ
ปาดรถมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นจนล้มตำรวจบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
จับกลุ่มวัยรุ่นชายอายุ สิบแปด ได้ สอง คน ของกลางเป็นปืนปากกาปืนไทยประดิษฐ์
และกระสุนปืนและก็มีดพกอีกหนึ่งเล่ม สารภาพว่าพกปืนมาเยี่ยมเพื่อนครับ

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาลพกปืนไปด้วยเพื่อจะไปเยี่ยมเพื่อน
เพราะเพื่อนเขาถูกคู่อริยิงจนบาดเจ็บแต่พอเห็นตำรวจด้วยความกลัวก็เลยพยายามซิ่งรถหนี
ส่วนปืนของเขานั้นที่พกอยู่ที่ตัวเนี่ยเป็นปืนของเพื่อนรุ่นพี่ครับ
ปฏิเสธว่าไม่ใช่ปืนตัวเองครับเป็นของรุ่นพี่
ตำรวจนำตัวไปสอบสวนสอบปากคำขยายผลต่อนะครับ
แล้วจะเร่งตามจับกลุ่มตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุซึ่งอยู่ระหว่างการหลบหนี